คือมีเด็กอายุแค่หนึ่งขวบยี่สิบเอ็ดวันนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่า
สภาพน้องเนี่ยที่หน้ามีแผลถลอกตกสะเก็ดด้วยปากคล้ำมือซีดเสียชีวิตอยู่
แม่นั่งร้องไห้แทบขาดใจอยู่ข้างๆแม่อายุสิบเจ็ดปีนะคะหลายคนก็งงว่าเอ๊ะ

เดี๋ยววันนี้ลองฟังเดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อน
แล้วฟังสิ่งที่แม่เล่าฟังสิ่งที่ยายเล่านะคะ

ร้องไห้เอาตุ๊กตาที่น้องชอบเล่นมาหยอกล้อกับน้องบอก
มาอยู่กับแม่สิตื่นมากินก๋วยเตี๋ยวที่หนูชอบไง
ตื่นมากินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนี่อย่างนี้ค่ะเห็นไหม

แม่อายุสิบเจ็ดน้องอายุหนึ่งขวบยี่สิบเอ็ดวันนะคะ
ช่วงบ่ายค่ะตำรวจสนทุ่งครุเนี่ยได้รับแจ้ง
เหตุว่ามีเด็กหญิงเสียชีวิตปริศนาอยู่ในห้องเช่า
ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบในซอยประชาอุทิศ หนึ่งร้อยยี่
ในที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ห้าชั้นดัดแปลงเป็นห้องเช่านะคะ

น้องเนี่ยเสียชีวิตในลักษณะนอนหงายอยู่บนที่นอน
เสื้อกล้ามคอกระเช้าสีชมพูไม่สวมกางเกง
มดขึ้นเต็มตัวน้องเลยนะคะที่หน้ามีแผลถลอกตกสะเก็ด

เจ้าหน้าที่บอกว่าห้องเรียกได้ว่ารกมาก
แล้วก็ไม่ค่อยสะอาดด้วย
ไม่ค่อยเป็นระเบียบเลยมีกองเสื้อผ้าเก่าเก่า
ระเกะระกะกองสุมกันเยอะแบบนี้เลยอะค่ะ
แม่เด็กนะคะแม่เด็กยังเป็นเยาวชนอยู่เนาะก็เล่าบอกว่า
เมื่อคืนตอนตีหนึ่งลูกปวดท้องนอนดิ้นไปดิ้นมา
แม่ก็เลยเอายาแก้ปวดท้องเด็กให้กิน
แต่ยาเนี่ยเป็นยาเก่าตั้งแต่ลูกยังอายุแค่ไม่กี่เดือน
พอกินไปเหมือนอาการจะดีขึ้น
โมงเช้าลูกก็มานอนเล่นข้างพ่อ

สิบเอ็ดโมงตื่นมาก็เห็นว่าลูกตายแล้วค่ะ
ก็นอนก่อนหนูให้มันนอนก่อนมันนอนแบบเอาหัวลงพื้นแต่นอนตูดโกงอะมันนอนอย่างนั้นอะแล้วหนูก็เห็นมันหลับหลับปกติเลย แล้วทีเนี้ยพอหนูตื่นขึ้นมาอีกทีหนูเห็นมันนอนอยู่สภาพอย่างนี้เท่านี้ ดิ้นมาน้ำลายฟองปดเลยอะ มันหายใจไม่ออกแน่
ยายทวดเด็กนะคะบอกพอรู้ข่าวก็รีบมาเลย

จังหวะอุ้มดูคือหลานตัวแข็งมดขึ้น
ตามหน้าตามตาจมูกตัวเต็มไปหมดแล้วอะค่ะ
ในใจก็ภาวนาแบบสิ้นหวัง
บอกอยู่กับยายนะลูกอยู่กับยายนะ

เห็นยายช่วยบอกว่าเก็บอะไรกิน
อย่างวัยรุ่นนะพี่เนาะ ไม่มีความเป็นแม่แล้วเรา
ข้อมูลที่น่าสนใจจากยายทวดก็คือว่า
หลานไปเล่นแล้วเก็บอะไรกิน
อดคล้องกับที่นายอนุรุษนะคะ
หัวหน้ากู้ภัยจุดสอนอทุ่งครุมูลนิธิร่วมกระตันยูเล่าบอกว่า
เมื่อวานตอนประมาณห้าโมงอะค่ะ
มีคนเห็นน้องอยู่ใต้ทางด่วนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งใต้

น้องเล่นอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแล

แล้วยายเด็กมาเห็นก็เลยเอาหินออกจากปาก
แต่ประเด็นคือไม่รู้ว่าไอ้ก้อนที่เอาออกมาเนี่ย

แล้วไม่รู้เขากลืนไปบ้างแล้วหรือยังอะค่ะ
และหลังจากนั้นครอบครัวเด็กก็เอายามาให้กิน

มาเจอว่าเด็กเสียชีวิตนะคะ อย่าทิ้งไว้เด็กอะรีบไปหาหมอดีที่สุดนะไม่เข้าใจ
เราเจอกับแม่เด็กอีกครั้งนึงนะคะ
ตอนที่แม่เด็กกับครอบครัวไปจุดทูปบอกกล่าวลูกตามความเชื่อ
ที่ใต้ทางด่วนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งใต้ค่ะ
เธอพูดไว้แบบนี้ค่ะ ทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ
เพราะว่าอีกอย่างเขาก็เป็นลูก
ปล่อยอย่างหนูหนูอย่าชะล่าใจแบบหนู หนูกลัวเขาจะเสียลูกไปเหมือนหนูค่ะ เพราะว่าการที่ยิ่งคนเรามีลูกคนแรกค่ะ

เอาคืนมาไม่ได้แล้วค่ะ คือญาติญาติ

แต่ยังไงก็ตามผลชนสูตรจะออกมาได้นะคะ

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอผลชนะสูตรศพค่ะ